ไปดูคอลัมป์สองสนามการเมืองสัปดาห์นี้กันหน่อยนะคะ
ถือเป็นพักที่ครองใจกลุ่มคนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ไปแล้ว
ติดในช่วงของการเลือกตั้งครั้งครั้งนี้

ลองไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ดูค่ะ แม้จะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่หวือหวาเรื่องการเปิดตัวผู้สมัครที่ต้องมีอดีตสสหรือนักการเมืองบ้านใหญ่คนดังหลั่งไหลเข้ามาเหมือนพรรคอื่น แต่สำหรับพรรคก้าว
ที่มองข้ามไปไม่ได้ ที่ในวันนี้ยังสานต่อทั้งแนวคิดและเจตนารมณ์ของพรรคอนาคตใหม่ พรรคที่เคยสร้างปรากฏการณ์ทางการเมืองให้เห็นมาแล้วเมื่อการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทั้งตัวหัวหน้าพรรคธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
และแก่นำคนสำคัญอย่างปิยบุตรแสงกระหนกกุล

จนกลายมาเป็นพรรคยืนหนึ่งในดวงใจของคนรุ่นใหม่
ความนิยมนี้ยังสะท้อนผ่านรายชื่อพักการเมือง
ที่ได้รับการอุดหนุนจากผู้เสียภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากที่สุด
เป็นอันดับหนึ่ง หกหมื่นรายด้วยยอดบริจาคกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ทิ้งห่างอันดับสองและสามที่มียอดบริจาคเพียงสามล้านบาทเท่านั้น
พรรคก้าวไกลในวันนี้ยังยืนหยัดในหลักเดิม

นำเสนอแนวทางปฏิรูปกองทัพ
แก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ที่เพิ่มเติมคือพยายามขยายฐานนโยบาย

ขณะที่งานในสภาก็สามารถแสดงศักยภาพ

ว่ากันตามเนื้อผ้าในสนามเลือกตั้ง

มีฐานเสียงในกลุ่มก้อนที่ใกล้เคียงกัน
จนอดีตแก่นำอย่างนายปิยบุตรแสงกระหนกกุล

ว่าแม้ประชาชนเอาใจช่วยก้าวไกลอยู่
แต่ก็พร้อมที่จะเลือกพักเพื่อไทย
จากแนวทางความเป็นไปได้ที่พักเพื่อไทยจะชนะ
ได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลมากกว่า

ว่าจะทำอย่างไรให้ได้สอสอระบบเขตเพิ่มขึ้น
จะทำอย่างไรให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ขยับขึ้นมารอแล้วเกือบสิบเอ็ดล้านเสียง

มีศักยภาพพร้อมที่จะบริหารประเทศ
ผู้นำต่อไปต้องเข้าใจว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจโตไปข้างหน้าได้ แต่ลดความเหลื่อมล้ำไปด้วยเดียวกัน พูดให้ชัดต่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เจริญเติบโตแต่ลดความเหลื่อมล้ำจะทำอย่างนั้นได้ ก็ต้องสร้างงานซ่อมประเทศไปด้วย ภายในเวลาเดียวกัน คนอื่นเวลามองเห็นปัญหาเป็นปัญหา

ผมเห็นปัญหาเป็นโอกาส
ผมเห็นปัญหาเป็นทองคำ

อยากเห็นก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล

เทคะแนนให้พรรคก้าวไกลอย่างถล่มทลาย